คือเขาก็ไม่ได้อาจจะไม่ได้อยากไปตรงนั้น
เก็บความอัดอั้นความเครียดมาทั้งหมดเนี่ย

สุดท้ายตัดสินใจเขียนจดหมายระบายความในใจทั้งหมด
แล้วเอาปืนยิงตัวเองจนเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นสองทุ่มที่ผ่านมาค่ะ
อยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลดอนยางอำเภอประทิวจังหวัดชุมพรนะคะ
บริเวณห้องนอนชั้นสองเนี่ยพบศพของร้อยตำรวจเอกพิเชษสุชาติพงศ์วัย สี่สิบแปด ปี
ตำแหน่งเนี่ยเป็นรองสารวัตรสอบสวนที่สพมาพอมริต
สภาพศพมีบาดแผลถูกยิงที่ขมับขวาทะลุขมับซ้าย
กระสุนเนี่ยพุ่งขึ้นไปเจาะฝ้าเพดานห้องที่มือขวาก็มีปืนสั้นขนาดเก้ามมคาอยู่ด้วย
คือบางทีตำรวจบางทีเขาโดนโยกย้ายแบบนี้จากสายปราบรามมาเป็นสอบสวน

คือปราบปรามเนี่ยคือสุดยอดของตำรวจแล้วนะ
พอมาเป็นสอบสวนเขารู้สึกว่าเหมือนน้อยเนื้อต่ำใจมันเป็นการลดเกรดเขาหรือเปล่า
คือแต่จริงแต่ทุกสายงานมันมีความสำคัญเหมือนกันหมด
แต่หน้าที่ที่รับผิดชอบมันแตกต่างกันเท่านั้นเอง
ทีนี้ตำรวจไปเจอสมุดบันทึกของร้อยตำรวจเอกพิเชษไง

เขาตัดสินใจทำแบบนี้เพราะคำสั่งที่ถูกย้ายจากสายงานป้องกันและปราบปราม
อยู่ตำแหน่งงานสอบสวนอย่างไม่ได้รับความเป็นธรรมไง
มันมีการวิ่งเต้นโยกย้ายตำแหน่งแล้วมันดันมาตกที่เขา
เขาบอกว่าทำแบบนี้กันไม่รู้กี่ครั้งจนตำรวจดีต้องหมดหวังหมดกำลังใจ
เจ้าหน้าที่เขาก็อ่านไปแล้วนะคะสามหน้าเต็ม
ก็เก็บสมุดบันทึกนี้เอาไว้เป็นหลักฐานนำศพส่งชนะสูตรโรงพยาบาล
สอบถามภรรยาของร้อยตำรวจเอกพิเชษก็บอกว่า
ปกติแล้วสามีเนี่ยเป็นคนสนุกสนานร่าเริงแล้วก็อัธยาศัยดีมาก
แต่นับตั้งแต่ถูกคำสั่งย้ายจากตำแหน่งรองสารวัตรป้องกันและปราบราม
มาเป็นรองสารวัตรสอบสวน
ซึ่งย้ายจากงานที่ถนัดไปอยู่งานที่ไม่เคยทำมาก่อนเลย
และเป็นการย้ายแบบไม่เคยถามความสมัครใจใดทั้งสิ้น
หลังจากที่โดนย้ายมาสี่เดือนเต็มสามีเปลี่ยนไปเลยค่ะ
กลายเป็นคนเครียดเก็บกฎพูดจาตัดพ้อกับเธอและเพื่อนๆทุกวันเลย
เขาบอกว่าย้ายไม่ได้ติดล็อกอะไรของเขาสองปีอะไรของเขาไม่ได้เขาย้ายออกไม่ได้ไม่มีใครช่วยเขา
เขาก็เลยความสะสมก็เลยเครียดขึ้นเรื่อย
อยู่โรงพักเล็กยังมีขนาดนี้เลย
วิ่งกันวิ่งสี่ห้าแสนกันระบบนี้เลิกกันได้แล้ว
เนี่ยค่ะภรรยาพูดมาก็มีอารมณ์เหมือนกันนะ

แล้วเขาบอกว่าภรรยายังตัดเพาะด้วยว่า
คำสั่งโยกย้ายครั้งนี้เนี่ยกลายเป็นคำสั่งตายให้สามีเธอ
ลูกทั้งสองคนต้องกลายเป็นเด็กกำพร้าพ่อตั้งแต่ยังเล็ก
แล้วทำให้ครอบครัวนี้ต้องขาดเสาหลักไปอีก
ปฏิรูปตำรวจตอนนี้ถึงไหนแล้วนะคะ
ยังไม่ถึงไหนเลยค่ะ ค่ะวนอยู่ในอ่างอยู่นั่นแหละค่ะนี่แหละ วนอยู่ครับ
เขาบอกว่าตำรวจเนี่ยนะถ้าเงินไม่หนาเส้นไม่ดีไปได้ไม่ไกล
อันนี้เรื่องจริงเลย ตกลงมันไม่ใช่เรื่องฝีมือใช่ไหม คุณผู้ชมค่าของคนอยู่ที่คนของใคร